ต่ออีกหนึ่งเรื่องราวก็เป็นความแปลกความแตกต่างเหมือนกันนะคะที่ชาวนครสวรรค์เขาสืบทอดกันมากว่าร้อยปีนั่นก็คือประเพณีม้าคานหามไปดูบรรยากาศกันดีกว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอน
จะลืมหายใจ นี่กลับกลับกลับกลับเขาบอกให้กลับกลับกลับกลับ อย่าเพิ่งกลับค่ะ
มันเป็นเสียงของม้าในการเดินในการวิ่งมันจะกลับกลับไม่ใช่ไล่กลับครับ
อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
ในการประกอบพิธีม้าคานหามค่ะประเพณีนี้สืบทอดกันมากว่าร้อยปี
เขาใช้ในการต้อนรับแขกญาติผู้ใหญ่ที่มาเที่ยวชมหมู่บ้าน
ใช้สำหรับต้อนรับคนในหมู่บ้านที่ไปทำงานต่างถิ่นแล้วก็กลับมาเยี่ยมคนในหมู่บ้าน
หรือไม่ถ้ามีคนในหมู่บ้านบวชเนี่ยก็จะใช้ม้าคานหามนี่แหละ
แห่นาคก่อนเข้าอุโบสถด้วยชาวบ้านนะคะก็จะมาร่วมงาน
จะแต่งชุดไทยสวยงามแบบนี้ออกมาร่ายรำเดินนำขบวนพร้อมกับม้าคานหาม
คุณผู้ชมส่วนตัวม้าที่เห็นนี้นะคะทำมาจากไม้ไผ่ฟางข้าว
ย่าคาย่าแฝกใบตองแห้งแล้วก็หุ้มด้วยผ้าตกแต่งเป็นรูปม้าแบบนี้นะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่นี่ค่ะก็จะให้กลุ่มบุคคลต่างนี้นะคะ
ขึ้นมานั่งม้าคานหามแล้วก็พาไปส่งในสถานที่สำคัญในชุมชน
หมายถึงว่าไปส่งถึงที่เนี่ยก็เหมือนทำแล้วเสร็จพิธี
อย่างเช่นคนที่เคยไปทำงานต่างถิ่นกลับมาก็ต้องนั่งม้าคานหามนี่แหละ
กลับมาถึงบ้านอย่างนี้นะคะหรือแขกบ้านแขกเมืองมาก็นั่งม้าคานหามนี่แหละ
มาส่งถึงที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่แปลกตา
แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะคะแต่เขาก็จัดขึ้นมา
เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่คนในชุมชนรวมไปถึงผู้ที่มาเยือน
คุณอะไรเนี่ย คุณจะ ได้ยินเสียง